เลขสามสองเนี่ยเลขดีเลขเด็ด
เลขดีเลขเด็ดก็มีคุณผู้ชมส่งเลขมงคลมาเยอะเหมือนกันนะ
คุณบงกฎบอกว่าเลขมงคลประจำตัวคือเก้าหกสามนะคะ
แล้วก็มีคุณผู้ชมส่งมาเจ็ดเก้าเก้ามาเป็นสามตัวหมดเลย

บางคนก็บอกว่าเลขเจ็ดเหมือนคุณชนะนะคะ
แล้วก็มีเลขแปดนำโชคร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงด้วย

เรื่องของตัวเลขหลายคนก็ชอบไปคงไปขอที่นู่นที่นี่ใช่ไหมมันก็มีอยู่ที่นึงที่กรุงเทพนี่แหละย่านพระขนง

รู้เลยใช่ไหม ค่ะใช่วัดมหาบุตร ถูกต้อง
ที่นี่เขาไปกันนะครับไปกราบไหว้สารย่านาค
มีความเชื่อกันว่าถ้าไปกราบไหว้แล้วนะจะได้โชคได้ลาบ
แต่มันก็มีวิธีเหมือนกันมีเคล็ดลับด้วย
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ติดตามได้เลยเดี๋ยวผมจะพาไป

คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่วัดมหาบุตรแล้วนะครับ
วันนี้มาพร้อมกับความตั้งใจที่เต็มเปี่ยมที่จะไปขอพรจากย่านาคนะครับ

วัดมหาบุตรหรือที่นิยมเรียกกันติดปากว่าวัดแม่นาคพระขนง
เพราะว่าภายในวัดมหาบุตรมีสารแม่นาคหรือว่าย่านาคตั้งอยู่
ผู้คนจึงพากันเรียกว่าวัดแม่นาคพระขนงครับ

เป็นชื่อที่คนไทยรู้จักกันดีถึงตำนานความรักอันแรงกล้าของหญิงสาว
ที่เฝ้ารอสามีกลับมาจากสงคราม
ตำนานรักฉบับสำคัญของประเทศไทยยิ่งใหญ่ไม่แพ้ความรักคู่ใดในโลกนี้
แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากหัวใจของนางนาคไปจากสามีพี่มากไปได้ครับ
ปัจจุบันคลื่นศรัทธาจากผู้คนมากมายได้แวะเวียนเข้ามาสักการะบูชาศาลย่านาคที่ตั้งอยู่ภายในวัดมหาบุตร
คุณผู้ชมครับผู้คนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่นะครับที่ศาลแม่นาคพระโขนงผู้คนส่วนใหญ่ก็มาขอกันหลายต่อหลายเรื่องแหละครับ
แต่ว่าหลักสองเรื่องนะครับที่มาขอแล้วเขาว่ากันว่ามักจะสมหวังก็คือเรื่องของความรักและเรื่องของการรับราชการทหารนั่นเอง
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับเพราะว่าข้าวมากนั้นเป็นทหารนั่นเองนะครับ
วิธีการไหว้ย่านาคก็คือทูบสองดอกไหว้ย่านาคหนึ่งดอกและไหว้ลูกย่าอีกหนึ่งดอก
ทองคำเปลวหนึ่งแผ่นจะติดที่แม่นาคหรือว่าลูกแม่นาคก็ได้
และอีกเรื่องที่คนนิยมมาขอพรกันคือเรื่องทหาร สิ่งที่ต้องเตรียมไปไหว้ก็คือธูปเจ็ดดอก
พวงมาลัยหนึ่งพวง ดอกไม้หนึ่งกำ แล้วก็ขอพรตามที่ป้ายแนะนำไว้เลยครับ
และถ้าพรที่ขอไว้นั้นสำเร็จก็ให้รีบมาแก้บนภายในเจ็ดวันนะครับ
คุณผู้ชมครับการมาขอพรกับย่านาคนะมันมีสิ่งต้องห้ามที่คุณผู้ชมต้องจำขึ้นใจนะ
นั่นก็คือห้ามปิดทองที่บริเวณหน้าของย่านาครวมไปถึงที่ตาและที่ปาก
สามอย่างนี้ห้ามทำนะครับ ถ้าหากทำไปแล้วเนี่ยย่านาคบอกสิ่งที่ขอมาย่าให้ไม่ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับและอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอคอย
เรื่องของศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการขอเลขแล้วก็ไปเสี่ยงโชคอะไรแบบเนี้ย
มีที่มาที่ไปนะ เพราะว่าแม่นาคพระโขนงเนี่ยถูกนำไปสร้างไปเป็นละครหลายต่อหลายเวอร์ชั่น
และมีอยู่เวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะครับที่สร้างรายได้มหาศาลเป็นพันล้านบาทเลยทีเดียวครับ
นั่นทำให้ผู้คนเขาก็เชื่อกันว่าแม่นาคพระขนงนั้นให้โชคให้ลาบเรื่องของเงินทอง
คนก็เลยมาขอเรื่องนี้กันเยอะนะครับ แหมผมเองก็มีโอกาสมาถึงที่นี่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลองส่องดูหน่อยนะครับว่ามันจะเจอไหม
ส่องมาตั้งนานแล้วเห็นแล้วชัดเลย เต็มเต็มเลยเห็นแต่สีขาว ยังไม่เห็นเลขนะคุณผู้ชมนะ
แต่เขาว่ากันว่าใครที่มาที่นี่แล้วอยากจะขอเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขแล้วก็ต้องมาในค่ำคืนก่อนที่วันที่เขาประกาศผลรางวัลกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวผมขอดูต่ออีกสักนิดนึงเผื่อจะเจอว่าเลขอะไร แล้วไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ